ดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาที่สงขลานะครับ
คดีโหดเยี่ยมที่หญิงสาวคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตที่หน้าบ้านนะฮะ
ตำรวจสามารถที่จะควบคุมตัวคนก่อเหตุได้แล้วเขามามอบตัวแล้วนะครับ
แต่ดูเนี่ยฮะพื้นที่เกิดเหตุเมื่อคืนที่ผ่านมา
ผู้หญิงคนนี้นะครับอายุสามสิบห้าปีถูกยิงเสียชีวิตที่หน้าบ้านพัก
ในพื้นที่ตะบนกระดังงาอำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลานะครับ
สพสถิงพระไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะก็พบว่าเป็นจุดที่เป็นป่าย่าหน้าบ้านนะฮะ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อนางสาวแก้วตานามสกุลหนูแก้วนะครับ
มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามอมอนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุนางสาวแก้วตาอยู่บ้านคนเดียวนะครับ
แล้วมีคนร้ายลักษณะอาการเหมือนกับคนเมานะ
มาเรียกให้ออกมาคุยกันที่หน้าบ้าน
ซึ่งคาดว่าคงจะคุยกันแล้วก็คุยกันไม่เข้าใจนะ
คนร้ายก็เลยชักปืนยิงใส่จนล้มลงเสียชีวิตคาที่
แล้วคนร้ายก็หลบหนีไป
นางสาวแก้วตานี่มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอ
เข้าที่ขาขวาหนึ่งนัดนะครับ
อ่าแล้วก็อีกสองนัดเนี่ยเข้าที่บริเวณแก้ม

วันนี้คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรา

นี่ฮะได้คุยกับผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับบอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนประมาณสองทุ่ม
ตอนนั้นฝนกำลังตกนะได้ยินเสียงคนทะเลาะกันที่หน้าบ้านของนางสาวแก้วตานะ
ก็เชื่อว่าผู้ก่อเหตุกับผู้ตายเนี่ยคงจะมีปัญหามาก่อนนะแล้วก็มาทะเลาะกัน
จากนั้นคนร้ายก็ชักปืนขึ้นมายิงใส่นางสาวแก้วตานะยิงเข้าที่ขาขวาหนึ่งนัด
ส่วนนางสาวแก้วตาถูกยิงแล้ววิ่งหนีมาที่สวนมะพร้าวหลังบ้าน
แล้วโดนตามมายิงซ้ำอีกสองนัดนะฮะกระสุนเข้าแก้มกับคอด้านขวา
ผู้ที่ อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยบอกว่ายังได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกห้านัดติดต่อกันนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยทีแรกคิดว่าเป็นเสียงประทัด ก่อนจะมาดูเนี่ยแล้วก็พบว่าเป็นเหตุยิงกันตาย
หลังเกิดเหตุสามีผู้ตายโทรศัพท์ไปแจ้งกู้ภัยนะฮะแต่ว่าตอนนั้น ยังไม่มีใครรับสายนะครับ
ก็เลยขับรถกระบะไปแจ้งที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่สนามชัย สุดท้ายแล้วก็มากันไม่ทันนะครับ
เพราะว่านางสาวแก้วตาก็เสียชีวิตก่อนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลกระดังงาบอกว่าญาติเนี่ยให้ข้อมูลว่าหลังจากผู้ก่อเหตุเลิกกับ ภรรยาไปเนี่ย
ก็ย้ายมาอาศัยอยู่กับแม่แล้วผู้ตายเนี่ยเขามาช่วยแม่ผู้ก่อเหตุเนี่ยขนของ
เพื่อจะย้ายไปอยู่กับลูกสาวอีกทีนึงเพราะว่าระยะหลังเนี่ย
ผู้ก่อเหตุที่มาอยู่กับแม่เนี่ยมีอาการลักษณะทางจิตประสาท ต้องกินยารักษาอาการ
แล้วมักจะเอาปืนมายิงเล่นบ่อยครั้งแม่เขาเลยอยู่ไม่ได้แล้วเขาก็เลยจะไปอยู่กับลูกสาว ค่ะ
ผู้ตายเขาก็มาช่วยขนของเมื่อสองวันก่อนเนี่ยก็เคยได้ยินเสียงปืนเนี่ยของผู้ก่อเหตุดังขึ้นสองนัด
แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมานี่ก็หนักเลยถึงขั้นยิงคนตาย
ผู้ตายนี่ได้คุ้นก้องให้กับแม่ผู้ยิ่งนี่ไปที่ไปอยู่ที่ฟาร์ม
ก็คือเขาว่า ความคลึงเครียดเขากินยาอยู่กันเมื่อตอนนี้ผมได้ก้าวไปที่
คือเขารู้ตัวแล้วว่าคนร้ายคือใครอะนะซึ่ง เพื่อนบ้านคนนึงนะครับ
ก็บอกว่ามือปืนเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เคยถูกเกือบถูกยิงเหมือนกัน
เพราะว่าไปนั่งเล่นการพนันที่บ้านของแม่ผู้ก่อเหตุ
แล้วผู้ก่อเหตุมาขอเงินแม่แม่ไม่ให้
ก็เลยเอาปืนมายิง มายิงใส่วิ่งหนีกันกระเจิงอะวันนั้นอะ ใช่แก้วลูกเบานั่น รุ่นรุ่นกันว่าเปื่อนะ

ว่า เอ้ยเอาตะกั้งให้ตายที
ล่าสุดนะครับ ทางคนที่ก่อเหตุเนี่ยมามอบตัวกับตำรวจสภ.สทิงพระแล้วนะครับคือนายสมชายชัยเจริญอายุสามสิบแปดปีนะครับก็เอาปืนเก้ามมที่ใช้ก่อเหตุมามอบให้กับตำรวจด้วย จากการสอบสวนเนี่ย ผู้ต้องหาเนี่ยพบว่ามีประวัติรักษาอาการทางจิตประสาทมากว่าสิบปีนะฮะ ต้องกินยาอย่างต่อเนื่อง แล้วผู้ก็อ่า
สมชายผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าก่อนเกิดเหตุเขามีอาการประสาทหลอนหูแว่วเกรงว่าคนจะมาทำร้าย ก็เลยไปก่อเหตุยิงนางสาวแก้วตานะฮะ ปืนเนี่ยเป็นปืนที่มีใบอนุญาตนะครับทางผู้ต้องหาเนี่ยไปซื้อมาได้ สี่ห้า ปีแล้วแต่ว่ายังไม่ได้โอนทะเบียนเบื้องต้นตำรวอืม จแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องการครอบครองอาวุธปืนนะครับเรื่องการพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่
อนุญาตด้วยส่วนศพของนางสาวแก้วตายาดรับไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะฮะบ้านของเขาอยู่ที่ปากพนังนครศรีธรรมราชแต่ข้ออ้างที่ว่ามีอาการทางจิตประสาทหูแว่วประสาทหลอนเนี่ยก็ต้องให้แพทย์เขารับรองก่อนให้ตรวจอย่างละเอียดก่อนว่าคุณเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า